คือมีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะไปตัดเชือกของนั่งร้าน

ช่วงนั้นจริงแล้วมีช่างทำงานอยู่นะคะ
แต่ช่างบอกว่าเอ๊ะเห็นอะไรผิดปกติ

แล้วเขาตัดจริงนะคะผู้หญิงคนนี้ตัด
แล้วทำให้นั่งร้านมันหล่นลงไปด้านล่าง
วุดหวิดนะคะนี่เป็นภาพคลิปเหตุการณ์ค่ะ
ผู้หญิงเป็นมือดีแอบตัดเชือก
ขณะที่คนงานกำลังห้อยตัวทาสีที่คอนโดแห่งหนึ่ง
เขาบอกว่าช่างสังเกตเห็นเอ๊ะอะไรมันแปลก
ขอความช่วยเหลือจากผู้ที่พักอาศัยอยู่ที่ชั้น ยี่สิบเก้า
แล้วก็ปีนกลับเข้ามาในห้องปลอดภัยค่ะ
หลังจากนั้นคนงานพนักงานที่โรยตัวลงไปสองคน
ไปแจ้งความไว้เลยนะคะที่สภ.ปากเกร็ด
พลตำรวจตรีภัยศาลวงวัชรมงคล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนนทบุรี
เดินทางมาที่สพค่ะมาติดตามความคืบหน้าคดี

บอกว่าพนักงานสอบสวนเรียกตัวผู้เสียหาย

ขณะนี้รู้ตัวผู้ต้องสงสัยแล้วด้วย
อยู่ระหว่างการออกหมายเรียกมาให้ปากคำ

เจ้าหน้าที่เชิญตัวมาให้ปากคำแล้วแต่ว่าไม่มานะคะ
ส่วนของผู้ก่อเหตุเข้าข่ายความผิดสองข้อหาค่ะ
พยายามฆ่าเลยนะคะและทำให้เสียทรัพย์นะคะ
รายงานแบบนี้ค่ะรายงานระบุว่า
ผู้ต้องสงสัยเป็นผู้หญิงอายุสามสิบสี่ปี
อาศัยอยู่ที่คอนโดที่นี่แหละ
คอนโดแห่งนี้ชั้นยี่สิบเอ็ดค่ะ
เจ้าหน้าที่ทราบชื่อทราบนามสกุลแล้ว
ตำรวจประสานกับนิติบุคคลของคอนโด
เข้ามาตรวจสอบห้องพักผู้ต้องสงสัย
แต่ผู้ต้องสงสัยหยิบโทรศัพท์มือถือเข้ามาถ่ายภาพตำรวจ

ต่อมาค่ะผู้ต้องสงสัยให้ความร่วมมือในการตรวจสอบห้องพัก
แต่ก็ยังปฏิเสธค่ะบอกว่าไม่รู้ไม่เห็นกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
จากการตรวจสอบพบว่าหญิงคนดังกล่าว
มีพฤติกรรมคล้ายมีอาการทางจิต
มักจะโวยวายโทรศัพท์ไปร้องเรียนที่สภ.ปากเกร็ดเดือนละหลายครั้ง
จนเจ้าหน้าที่จำเสียงจำเบอร์ได้ว่าเป็นผู้หญิงคนเดียวกันค่ะ
แต่ทีนี้ถ้าเกิดเหตุการณ์มีคนที่มีอาการทางจิตแบบนี้ค่ะ
แล้วมาก่อเหตุแบบนี้จะทำยังไงล่ะคะ
พอตรวจสอบไปถ้าเจอเอกสารก็คือรอดคดีอีก

ค่ะคือคนใกล้ชิดต้องดูแล
เพราะว่าอย่างที่เห็นในภาพเนี่ยคือเชือกมันโดนตัด

คือถ้าเขาลงไปอีกแล้วเขาไม่เห็นว่าเชือกมันขาด
ตัวเขาเนี่ยจะล่วงลงไปนะคะพนักงานทาสี